ตามเจอแล้วนะบอย บอยที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนดูข่าว
คือบอยถีบอกคุณตาอายุเจ็ดสิบเก้าก่อนคุณตาจ้ำเบ้าลงไปนะฮะ
ยกตัวขึ้นมาบอยเตะเสยปั้งอย่างนี้
หัวท่านฟาดพื้นตอนนี้อาการยังเป็นยังไงไม่รู้นะครับ
ไปจับบอยได้แล้วสารภาพบอกว่าไม่พอใจเรื่องที่จอดรถฮะ
เตะเสยเข้าไปแล้ว แค่นี้ก็หนักแล้วนะแค่นี้หนักแล้วนะ
นี่ฮะแล้วก็พี่ผู้หญิงออกมาชี้ดูฉันมีกล้องนะฉันมีกล้องนะ
แล้วก็มีลูกสาวเนี่ยถ่ายจากข้างบนมาไว้ได้ด้วยนะครับ
พอได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่ามีคนทะเลาะกันนะฮะ
โอ้โหท่านสลบไปเลยครับ ท่านสลบไปเลยฮะ ค่ะ
คุณตาอายุเจ็ดสิบเก้านะครับท่านนี้แหละที่ผมเล่าไป
คือคลิปนี้เนี่ยเป็นกระแสโด่งดังนะครับลูกสาวของคุณตาเอาไปโพสต์นะครับ
มีเพจดังหลายเพจเลยแชร์กันออกไปแชร์กันออกไป
รับไม่ได้กับการทำร้ายคนแก่อืม
ทีมข่าวไปสอบถามนางสาวไพรินสมาหารพันธ์
หรือว่าคุณลินเป็นลูกสาวของคุณตานะครับ คือคุณตาจริงๆเป็นอดีตตำรวจนะฮะ
คือร้อยตำรวจตรีวินิตสมาหารพันธ์นะครับเธอเล่าบอกว่า
ผู้ชายที่ทำร้ายพ่อเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะชื่อบอย
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้ในหมู่บ้านจัดสรรย่านคลองสอง
เมียนั่งมอเตอร์ไซค์หนีไปครับ
ค่ะ ก็หมอสุดท้ายหมอให้ admit เพราะว่าพบว่ามีน้ำในช่องปอดกับที่หัวใจค่ะ มันกระทบ

เทือนมากจนต้อง admit ไอ ซี ยู นะคะ เยี่ยมไม่ได้ค่ะลินอยู่ชั้นสองค่ะ แล้วปู่เขานั่งเล่นที่หน้าบ้านอยู่ชั้นล่างนะคะ แล้วลินได้ยินเสียงเหมือนโวยวายโวยวายคน ค่ะ
ทะเลาะกันลินก็ออกมาที่ระเบียง สิ่งที่ลินเห็นก็คือนายบอย ค่ะ

ทำร้ายปู่ค่ะ ก็ตามคลิปเลยค่ะ ค่ะ แต่ต้นสายปลายเหตุนี่คือคุณลินไม่รู้ใช่ไหมคะ?

ใช่ไม่รู้ริมไปเปิดดูคลิป

คือบอยขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าปู่แค่แวบเดียวอะค่ะ

แวบเดียวนั้นคือปู่ทำอะไรให้ลินก็อยากจะถามบอย

หนึ่งก็คือพ่อลินแล้วสองคืออยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับสังคมนะคะ
ว่าเนี่ยโกรธคือโมโหนะคะโมโหคือบ้าสุดท้ายคือคุก

คนที่ใจร้อนอยู่จะได้ระวังค่ะ
คุณลินบอกกับทีมข่าวบอกว่าเธอได้รับแจ้งจากตำรวจนะว่าจับบอยได้แล้ว
เธอบอกเธอดีใจมากแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ย

อยากจะถามบอยว่าทำไมถึงทำขนาดนี้กับพ่อเธอ
แล้วก็ขอบคุณไปยังตำรวจสภคลองหลวงนะครับทำงานเร็วจริง
ตำรวจนำตัวนายเจริญเกียรติอุทัยวัฒน์อายุสี่สิบห้าปีหรือว่าบอยคนก่อเหตุ
คนนี้แหละฮะไปสอบสวนที่โรงพักเจ้าตัวก็สารภาพบอกว่า

คุณตำรวจเรื่องแย่งที่จอดรถกันวันเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
เห็นคู่กรณีคลาสสิกอีกแล้วคุณวรพรมองหน้าเขาอ้างว่ามองหน้า
ก็เลยหันกลับไปมองหันกลับไปมองคราวนี้มีการตะโกน
คือตะโกนใส่กันพอตะโกนใส่กัน
ก็เลยปรีเข้าไปทำร้ายตามในคลิปครับเอาลองฟังบอยเขาบ้างครับ
กัน อืม แล้วยังไงต่อ เขามา

ก็
ก็ มอง มอง
ชนเท้าแล้วเขาก็ตะโกนมาแล้วก็
ลุกขึ้นมา อืม ตะโกนว่าพี่เหรอ ตะโกนเฮ้ยแล้ว

ทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนแต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ
ใบรับรองแพทย์ว่าจะถึงขั้นสาหัสไหม

ข้อหากันเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ส่วนสาเหตุมาจากทั้งสองคนอยู่บ้านใกล้กัน
แล้วก็มันมีพื้นที่ว่างระหว่างบ้าน

จนเกิดเหตุบานปลายทำร้ายกันแบบนี้ฮะ